มาดูคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะหนุ่มกั้งกรนั่นเองนะคะ
หล่อแบบนี้หลายคนบอกว่างานก็เยอะนะสิ
และตอนนี้เห็นว่าจะไปเป็นฟรีแลนซ์ตามคนอื่นไปหรือเปล่านั่นเองนะคะ
เพราะว่าเนี่ยคุณขาถ่ายละครมาราทอนห้าสิบตอนติดนะ
กั้งบอกเลยว่าขอค่ายบอกว่าเบรกงานเอาไว้ก่อนครับ

ก็จะขอลีภัยมานะเป็นฟรีแลนซ์อีกคนหนึ่งนะฮะ
ส่วนเรื่องหัวใจเนี่ยทำไมถึงยังไม่มีแฟน
จนมีข่าวเมาส์ข่าวลืออีกว่ากั้งเปลี่ยนแพลนมาชอบผู้ชายกันเองแล้วจริงหรือเปล่า
เอาไปถามกั้งกรหน่อยจ้า

ก็ตอนนี้ก็ยังมีอยู่อยู่ยาวพอสมควรเลยครับ
ผมก็มองอย่างอื่นพวกธุรกงธุรกิจอยู่แล้ว
แล้วก็ปีนี้แหละคิดว่าจริงจังแล้วเพราะว่าด้วยอายุมันได้แล้ว
แต่ปีนี้ยี่สิบห้าแล้วครับก็ต้องสักหน่อยแล้วครับผม

ไม่หรอก ผมเชื่อว่าเรื่องพวกนี้มันแต่ละคนไม่เท่ากัน
แล้วกั้งก็มีหลายอย่างที่มันก็เคยเกิดขึ้นในชีวิตแล้วอะไรบ้าง
แค่รู้สึกว่าถ้าเรามีจิตที่อย่างน้อยเราบวชแล้ว

พอมันโตขึ้นพอเขาเริ่มเข้าใจคำว่าเลือกเยอะแล้ว
มันหาโอกาสที่จะเจอคนที่แบบพอดีพอดีได้ยาก

ยังชอบสาวอยู่แต่ยังเจอคนที่ใช่เนี่ยมันยังไม่มีนะคะ
ไม่มีเวลาไปหาเลยเพราะว่าทำงานทุกวันเลยนะคะ